โอ้ยหลวงตาซิ่ง

วิ่งเป็นร้อยอะกว่าจะเหยียบทัน

ก็แทบไม่เชื่อสายตาเหมือนกันนะคุณนัทพงศ์ ครับ
เพราะรถแบบคือตามรถคันหนึ่งขับซิ่งเลย

พอตีคู่ได้อ้าวพระขับ
แล้วนั่งข้างเนี่ยพระอีกรูปหนึ่งนะคะ
ก็มากันสองรูปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้
ที่ถนนสุขุมวิทย์สายแกลงระยอง
ช่วงตำบลหนองสลิงนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ก็ขับเร็วอะค่ะแต่พอเห็นคนขับสะดุ้งเลยนะคะ
เราไปคุยกับคุณบุญชื่นค่ะคนที่ถ่ายคลิปนี่แหละ

กำลังจะไปทำธุระที่อำเภอแกลง
แล้วเห็นรถคันนี้ค่ะขับเร็วสายไปสายมา

เขาก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
ถ้าแบบรถเก่งคันนี้ก็ขับแปลก
พอเริ่มอัดคลิปเนี่ยก็ขับรถไปตีคู่
ปรากฏว่าอ้าวไม่ใช่คนทั่วไป

คันนี้ค่ะเขาขับด้วยความเร็ว
พร้อมกับจังหวะที่ขับก็จะมีคือสายไปสายมา
แล้วก็มีแบบไปเบียดกับรถอะไรอย่างนี้บ้างค่ะ
ก็เลยเราก็กลัวจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเนอะ
พอเรามองไปในรถนะทีแรกเราก็ไม่รู้ว่า

พอมองเข้าไปอ้าวเป็นพระ
ที่จะขับแบบหวัดเสียวหรือว่าปาดไปปาดมาเนี่ย

ก็คือเราก็ไม่เข้าใจเนอะว่าท่านจะรีบไปไหน
เออก็สงสัยเหมือนกันว่าท่านจะรีบไปไหน

ถ้าอยู่บนท้องถนนก็อันตรายหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพระหรือคารวาสนะคะ
พระก็ช่วยไม่ได้นะคะถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ